คุณผู้ชมฮะมาดูกรณีนี้หน่อย

คือไปขอหวยจากเจ้าแม่ตะเคียน
ไปมาเจ้าแม่ตะเคียนเข้าสิงร่าง
สิงแบบนี้มาสามเดือนแล้ว

ตอนหมอปลาลงไปเจอคุณป้านอนหงาย

หมอปลาต้องทำพิธีครับ

ไม่กลัวถอดนะ

นี่ใคร

อันนี้ใคร
โอ้โหตอนแรกเหมือนฮือฮือทรมานนะ
พักหนึ่งหัวเราะอะไรแบบนี้นะฮะ
นี่หมอปลามือปราบสัมภเวษีขอเกาขมับนิดเดียว
นะฮะเพราะว่าจะทำยังไงดีนะฮะ
จะดูแลคุณป้าคนนี้ยังไงดีนะครับ
หมอปลาไปพร้อมกับทีมงานลงพื้นที่ที่บ้านวังมะนาว
ตำบลคลองม่วงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย

คุณป้าสุดใจอายุห้าสิบปีนะฮะ
ที่ถูกผียายพองเข้าสิงร่าง
หลังไปขอหวยกับท่อนไม้ตะเคียนที่วัดตะลุกแจง
จากนั้นทนทุกข์ทรมานจากการถูกผีนางตะเคียนเข้าสิง
กินไม่ได้นอนไม่หลับอาการแปลกแบบนี้มานานสามเดือนนะครับ
หมอปลาพากลับไปที่วัดนั้น
ก็คือวัดตะลุกแจง
เพื่อทำพิธีให้ผียายพองเนี่ย
กลับไปอยู่ที่วัดตามเดิม นะฮะพอถึงวัดนะนี่คุณป้าสุดใจ ครับ
เข่าอ่อนซุดลงกับพื้นนักข่าวเนี่ยนี่ต้องประคองเลยฮะ
นักข่าวของเราก็ต้องประคองนักข่าวของแต่ละช่อง
บางคนบอกว่าต้องอุ้มเลยไหมนะฮะ
ทีนี้นักข่าวที่นี่ตัวใหญ่หน่อยก็ต้องอุ้มกันนะ

อุ้มกันนะครับไปนอนที่บริเวณศาลเจ้าพ่อมหาชัยเจ้าแม่มาลัยทอง
ปรากฏว่าคุณป้าสุดใจเนี่ยโอ้โหเนี่ย

แต่พอถอดสร้อยพระและของขลังออก
ป้าสุดใจที่ถูกผียายพองเข้า

บอกว่าเป็นอิสระแล้ว

ตอนแรกนักข่าวบอกเอ๊ะตอนไหนผียังอยู่กันแน่

เนี่ยตอนนี้ใช่คุณป้าหรือยังนักข่าวยังงงอยู่นะฮะ
จากนั้นป้าสุดใจที่ถูกผีเข้าสิงก็

และเป็นคนไล่เตะแม่ตะเคียนออกไป
นี่ฮะก่อนที่หมอปลาจะนำสายสินมาพันรอบตัว

แล้วก็ทำพิธีขับไล่วิญญาณผียายพองออกจากร่าง

ในร่างเนี่ยมีแม่ตะเคียน
หรือว่าเป็นคุณป้าสุดใจตัวจริงแล้วเนี่ย
หลังจากหมอปลาทำพิธีขับไล่ผียายพองนะฮะ
สุดใจนะอาเจียนออกมาทันที

ป้าสุใจมีอาการดีขึ้นเหมือนคนปกตินี้เดี๋ยวนะเนี่ยเนี่ยจะอาเจียนแล้ว เออ
จะอาเจียนแล้วนะ พออาเจียนเสร็จปุ๊บนะฮะ มีอาการปกติเลย
รู้ตัวว่าฉันนี่คือป้าสุจัย
หมอปลาบอกว่าป้าสุดใจเป็นคนจิตอ่อนก็เลยถูกสัมภเวษีเข้าสิง
งานนี้หมอปลาบอกมีจริงผีเข้าสิงจริงนะฮะ
หลังเสร็จพิธีฮะญาติญาติก็ประคองคุณป้าสุดใจนะฮะ
ปรากฏว่าคุณป้าสุดใจบอกไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องมีแรงเดินเองแล้ว
แถมยังบอกกับนักข่าวว่าโอ้โหตอนนี้มันโล่งใจนะ
ได้กลับมาเป็นคนเดิมแล้วนะฮะจากที่เดิมเนี่ยจะรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่าง
มันอยู่ในร่างกายนะทีนี้ก็ขอบคุณหมอปลาที่เดินทางมาช่วยเหลือกันถึงบ้านเนี่ย
นี่หมอปลาก็ต้องไปทำพิธีตรงท่อนตะเคียนตรงนี้ด้วย นะครับ ครับ
ก็ต้องไปขอคำมาขออะไรนะฮะทำให้เสร็จสิ้นนะครับ
จากนี้ไปคุณป้าบอกโอ้โหป้าเนี่ยจะไม่กล้าไปขอโชคขอลาบจากต้นตะเคียน
สิ่งลี้ลับแล้วก็กลัวเพราะว่าตัวเองเป็นคนจิตอ่อนอาจจะถูกผีอะไรเข้าสิงอีกนะฮะ